ดูสองคลิปค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
ถนนหมายเลขเก้าขาลงพระรามสองเมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา
มีเหตุการณ์ที่คนอยู่ในรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งคนขับนะคะเป็นผู้ชาย
รถคันนี้คนขับคนนี้เอาปืนออกมาขู่แบบโชว์ปืนออกมากลางถนนเลยอะ
แล้วก็ขู่คนอื่นแบบนี้สองเหตุการณ์แล้วก็เวลาไล่เลี่ยกันเลยนะคะ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์แล้วก็ถามว่า
ตำรวจสอนอไหนเนี่ยคมขู่ประชาชนแบบนี้
เอาปืนมาโชว์กลางกลางถนนแบบนี้ไปดูคลิปแรกกันก่อนค่ะ
ถ่ายรูปละ เออ ไปเขาว่าเขา โยกพืชทำไม
เอาอีกแล้ว ลงมายิกพื้น
ทำไมรถเก๋งมันตำดาบเขาบอก เดินตับเลย

ได้ออกข่าวจริงค่ะ ตามในคลิปเลยค่ะ

ใช่ไหมคุณภาคภูมิคืองงมากเลย
กลางวันเอาปืนออกมาโชว์กลางถนนแล้วเห็นทะเบียนรถชัดเจนค่ะ
คือรถที่เขาถ่ายคลิปไว้ได้เขาก็ไม่ได้ไปมีอะไรด้วยใช่ไหม
กไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับเขาเลย

แล้วคนที่เขาอยู่ร่วมท้องถนนเขาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นผู้หญิงนะคะ
ผู้ชายที่อยู่ในรถคันนี้คันเดียวกันเลยแหละ
แล้วก็โชว์ปืนแล้วก็พูดจาแบบกลางมากเดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ
ปืนด้วยนะคะ ชี้หน้าด่าด้วยค่ะ มีโชว์ปืน ไม่ทราบตำรวจสอนอไหนนะคะ แต่เก่งมากเลยค่ะข่มขู่ประชาชนนะคะแบบนี้ เบื้องต้นขับรถจอดขวางกีดขวางจราจร
รถเราก็แค่บีบแต่ หลังจากนั้นมีโชว์ปืนมานะคะ มีข่มขู่เราค่ะ
นี่นะคะดูหน้าชัดๆเลยค่ะชัดๆเลย ดูหน้าชัดๆเลยค่ะ
ทำไมคะพี่ เมาด้วยค่ะตำรวจเมาด้วยค่ะ เมาด้วยนะคะตำรวจเมานะคะตำรวจเมานะคะหาเรื่องประชาชนค่ะ คลิปที่สองชัดเลยค่ะ เห็นหน้าชัดๆเห็นชัดๆว่าถือปืนออกมาแล้วก็ ครับ
ก็น่าจะเมาจริงจากที่พูดจากน้ำเสียงไอ้น้องมายุ่งอะไรกับผม
ผมไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งกับผมอย่างเงี้ย แต่คันนี้ก็คือเขาไปประสบเหตุคือจอดรถกีดขวางแล้วเขาบีบแตร่ใส่มา
ใช่ค่ะเขาพูดเอาไว้ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าแบบเออแค่บีบแร่ใส่อย่างนี้
แต่ผมเห็นแล้วเสียวแทนช่วงจังหวะ ชะลอรถเพื่อจะถ่ายหน้าแล้วก็เปิดกระจกไปถามเนี่ย
คือถ้ามันยิงใส่ขึ้นมาทำยังไง อันนี้อันนี้มันก็จะอันตรายหน่อยนะฮะ จริง
คือน่ากลัวจริงนะคะมาทำอะไรแบบนี้กลางท้องถนนได้ยังไงแล้วคุณผู้ชม
ถามไปที่พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจหาญชนะผู้กำกับการตำรวจนครบาลแสมดำ
ผู้กำกับบอกว่าอ๋อตรวจสอบให้แล้ว
ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในรถเก๋งสีขาวโชว์ปืนเมากลาง
เป็นตำรวจในสังกัดจริง
ตอนนี้ตั้งกรรมการสอบนะคะสอบวินัยแล้วก็ต้องมีบทลงโทษทางอาญาด้วยนะคะ
ผู้กำกับสนสแหมดำบอกว่าไม่ปกป้องนะ
ก็เบื้องต้นยังไม่ได้คุยกับตำรวจนายนี้
ยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็มอบหมายให้ทางรองผู้กำกับการสอบสวน
ติดตามหาคนที่ถ่ายคลิปมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
ก็ตอนนี้เบื้องต้นเป็นตำรวจจริง
ถ้ามีความผิดลักษณะไหนยังไงเดี๋ยวก็จะว่ากันลงโทษกันไป
ตามขั้นตอนของกฎหมายถ้าดูในความผิดทางกฎหมายอาญา
ก็จะเป็นความผิดฐานพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
ใช้อาวุธปืนข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
แต่เป็นความผิดทางวินัยมันจะร้ายแรงขนาดไหน
ไล่ออกเลยหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที

คือไปอ้างว่าเป็นตำรวจไงเขาก็เลยแหมใช่จริงหรือเปล่า